ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชน
นั่นก็คืออุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนรถจักรยาน
เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้ว
และกำลังเร่งติดตามตัวอยู่ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บนถนนศรีจันทร์บ้านโคกฟันโป่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นบอกว่า
วันนี้มีความคืบหน้าจากการตรวจสอบทราบว่านายสมหวังชัยลอดเป็นผู้ครอบครองรถเก๋งคันดังกล่าว
แล้วก็เมื่อนำตัวมาสอบปากคำปรากฏว่านายสมหวังไม่ได้เป็นผู้ขับขี่รถเก๋งคันดังกล่าวในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
แต่ว่าได้มีการควบคุมตัวไว้เพราะว่าเมื่อตรวจสอบปัสสาวะพบว่ามีสารเสพติด
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการสอบปากคำนายสมวันเพิ่มเติมทราบว่ารถคันดังกล่าวได้ยืมมาจากเต็นท์รถมือสองแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
จากนั้นได้ให้นายอภิชาติแสงการยืมต่อไปอีกทีแล้วก็ขับไปเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น
ผู้กำกับสภ.ขอนแก่นบอกว่าขณะนี้ได้ให้ตำรวจไปที่บ้านนายอภิชาติแสงการที่มีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น
แต่ยังไม่พบตัวนายอภิชาติคาดว่าตอนนี้นายอภิชาตินั้นคงกำลังหลบหนีอยู่
เบื้องต้นได้เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
และหลบหนีไม่ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บโดยมีโทษสูงสุดจำคุกสิบปี
ขณะที่ตำรวจได้นำรูปถ่ายนายอภิชาติแสงการไปให้พยานในที่เกิดเหตุดู
ต่างระบุตรงกันว่าเป็นนายอภิชาติจริงซึ่งตำรวจตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวเพื่อมาดำเนินคดีต่อไปแล้วค่ะ